ครับขยิบเข้ามาครับมาคุยข่าวนี้กัน
เด็กติดรถโรงเรียนเสียชีวิตอีกแล้วแล้วคราวนี้ไม่ใช่เด็กเล็ก
น้องจีหุ่นเนี่ยเจ็ดขวบแล้วคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ เจ็ดขวบแล้ว สื่อสารรู้เรื่องแล้ว

นี่คือรถคันเกิดเหตุครับคุณผู้ชมครับ
ครูประจำชั้นนะครับปหก

แล้วทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้
แล้วก็เป็นครูคนที่ขับรถตู้คันเกิดเหตุด้วยนะครับครูนางสาวอารยาครูครูเวรประจำรถนะครับ
มาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน นางสาวอารยาให้การก่อนบอกว่าเธอมีหน้าที่เป็นครูเวรประจำรถตู้รับส่งหมายเลขสาม
เมื่อวานรับเด็กขึ้นรถมาเจ็ดคนยอมรับว่าประมาทไม่ได้นับ ไม่ได้นับครับ แค่ชะโงกหน้าดูเท่านั้น
พอเห็นว่าไม่มีนักเรียนในรถก็ไม่ได้เช็คอีกรอบนึง เป็นความผิดของเธอเธอยอมรับที่ไม่เดินดูรอบรถคาดว่าน้องจีฮุนอาจจะหลับและขยับตัวเลื่อนลงมาจากเบาะเธอจึงมองไม่เห็น
สาเหตุที่น้องติดอยู่บนรถลงไม่ได้ไม่ใช่เพราะครูหรือว่าคนขับรถเนี่ยล็อกประตูนะครับเพราะมันสามารถเปิดจากด้านในได้แต่อาจเป็นเพราะน้องเปิดประตูไม่เป็นนี่ ครูผู้หญิงบอกนะอืม
สำหรับตำแหน่งที่น้องจีฮุนนั่งที่แรกนะครับ คือเบาะฮะคุณผู้ชมครับ คือเปิดประตูสมมุติคุณผู้ชมหันหน้าเข้ารถตู้นะหันหน้าเข้ารถตู้ด้านที่มีประตูเปิดนะเปิดปั๊บน้องจะนั่งตรงหมายเลขหนึ่งก่อน น้องจะนั่งตรงหมายเลขหนึ่งคือเปิดประตูปั๊บนั่งเลยขวามือ จากนั้นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะน้องก็จะไปนั่งครูบอกว่าอะย้ายไปนั่งแถวสามนะลูกอาจจะเป็นเพราะว่าขึ้นลงลำบากหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้เหตุผล
จุดที่มาเจอน้องนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตคืออยู่จุดที่สามครับ นะฮะ ติดกับที่กั้นที่มันจะไปด้านหน้าที่เป็นห้องห้องคนขับเนี่ย นะครับอะ คุณผู้ชมฮะ คือสำหรับตำแหน่งเนี้ยมีคนสงสัยว่าโอ๊ยมันแล้วมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไง นะครับอยากจะฝากขอโทษพ่อแม่แล้วก็นะฮะเดี๋ยวจะไปขอโทษด้วยตัวเองอันนี้ครูผู้หญิง

ใช่ใช่ ผู้เวรก็จะดูอยู่ว่าหมดแล้วหมดหรือยังแต่ก็บอกหมดแล้วพอบอกหมดแล้วผมก็พี่บรรลือหมดแล้วผมก็ขยับรถออกมา อ๋อ
ก็ไม่ได้เช็คอีกทีหนึ่งเพราะว่ายืนยันว่าหมดแล้ว
ผมก็แต่แต่เพื่อความชัวร์ความมั่นใจเนี่ยผมก็พอจอดรถเสร็จ
ผมก็ดูอีกทีก็ก้มมองนะ ไม่มี
คนขับชื่อบุญลือเนี่ยยังให้การอีกบอกว่าตอนเช้าเนี่ยขับรถมาส่งนักเรียนนะครับ
พอเห็นนักเรียนลงรถแล้วเนี่ยก็ขับรถไปจอดที่ลานจอด
มารู้อีกทีสี่โมงเย็นนะคุณผู้ชม
ครูจะพาเด็กอนุบาลมาขึ้นรถพอเปิดปั๊บเห็นน้องนอนคว่ำหน้าอยู่
ยืนยันว่าครูเวรบอกนะฮะบอกว่านักเรียนลงรถหมดแล้วก่อนจะออกรถไปจอดนะครับ
แล้วเขาก็ไม่ได้มาก้มมองดูอีกทีด้วย
แม่กับพี่สาวของน้องจีหุ่นนะครับบอกว่าน้องจีหุ่นเสียชีวิต
เพราะความสะเพราของโรงเรียนครับนะฮะ
คล่องใจมากสาเหตุการเสียชีวิตเพราะน้องมีเลือดออกจากปาก
ไม่น่าจะถูกลืมทิ้งไว้ในรถหรือเปล่ากระจกก็ใสนะครับ
เคยสอนให้น้องเปิดประตูรถด้วย

คิดว่าน้องต้องพยายามเปิดประตูไม่นิ่งเฉยแน่นอน
อยากจะขอโรงเรียนดูกล้องวงจรปิดได้ไหม

แล้วอยากจะให้โรงเรียนและผู้เกี่ยวข้องออกมารับผิดชอบ
ให้ความยุติธรรมกับน้องจีหุ่นด้วยครับ
ว่าไม่ได้ล็อก คิดว่าน้องเปิดได้ค่ะ ใช่ เพราะว่าเคยสอนให้น้องเปิดแล้วน้องเปิดประตูเป็น ใช่ค่ะอันนั้นก็เป็นอีกข้อสงสัยว่าทำไมถึงเกิดเหตุ
การ คือน้องเป็นคนที่ร่าเริงแจ่มใส
แล้วก็เก่งแก่นแก้วฉลาดมากคือทำอะไรได้หลาย

ต้องต้องพยายามเปิดปรับปรุง

แล้วเขาก็ต้องดิ้นรนจนถึงที่สุดของเขา

คุณย่ายุพินย่าของน้องจีหุ่นนะครับ
เอาชุดนางฟ้าสีแดง
ให้กู้ภัยไปไปใส่ให้ร้านฉันหน่อย
คุณย่าเล่าทั้งน้ำตาบอกว่าหลานเป็นเด็กฉลาด

หรือเปิดไม่เป็นเป็นไปไม่ได้
แต่อาจจะเพราะว่าไอ้ที่ล็อกประตูเนี่ย
ของประตูรถตู้มันแข็งเกินไปหรือเปล่านะครับ
ส่วนผู้บริหารของโรงเรียนสอนและอบรมครูอย่างไร

ไม่รู้จะพูดยังไงอะคุณดูแลยังไงอะ

อบรมครูแบบไหนอะดูแลยังไงอะเปิดโรงเรียน
แล้วทำไมถึงได้เป็นแบบนี้ล่ะ
แทนที่ผู้ปกครองก็จะฝากฝังลูกหลานไปไปได้ดีอะ

หนูมาเกิดใหม่ ให้เป็นลูกเป็นหลานย่าเหมือนเดิมนะ
ให้มาไวๆนะ ยาคิดถึง
ไม่มาหาย่าเลยย่ารอ
อยากให้ฟื้นฟื้นเลยอะ

อยากได้อยากได้เขาขับขึ้นมานะไม่
อยากได้อะไรทั้งนั้นนะอยากได้หลานกลับคืน
ความรู้สึกของผู้สูญเสียนะคะ
ผู้เป็นย่าบอกอยากได้หลานกลับคืนมา
คนสูญเสียแล้วในลักษณะที่เป็นแบบเด็กนักเรียน
ที่ฝากเอาไว้ให้โรงเรียนดูแล
แล้วต้องมาเสียชีวิตแบบนี้เนี่ยนะคะ
คือพอมันมีประเด็นแบบนี้เกิดขึ้นมาอีกเนี่ย
หลายส่วนหลายฝ่ายก็ออกมาแนะนำนะคะแนวทางป้องกัน
แล้วก็เรียกร้องให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ออกมารับผิดชอบตามกฎหมายด้วยนะคะ
ล่าสุดเนี่ยผลการชนะสูตรออกมาแล้วนะคะ
น้องจีหุ่นที่เสียชีวิตบนรถตู้ของโรงเรียนเนี่ยค่ะ

ผลชนสูตรร่างของเด็กหญิงวัยเจ็ดขวบ
เกิดจากระบบไหลเวียนโลหิตล้มเหลวค่ะ
ส่วนเลือดที่ปากเนี่ยน่าจะเกิดจากอาการฮิสโตรกค่ะ

แท็กไปที่สพพานทองด้วย

พบว่าอย่างที่คุณนัทพงศ์เล่าไปเมื่อสักครู่
ตำแหน่งที่น้องนั่งเนี่ยตอนแรกนั่งอยู่ตรงเบาะริมประตู
เสร็จแล้วคุณครูให้ย้ายไปนั่งแถวที่สาม
ตอนที่มาเจอน้องเสียชีวิตเนี่ยก็คือมาอยู่แถวแรกหลังจากคนขับนะคะ ครับ
ก็มีกระเป๋าแก้วน้ำส่วนตัวบนรถไม่มีขวดน้ำดื่ม
ก็มีการสังเกตว่าน้องเจ็ดขวบเนี่ยนั่งอยู่ตำแหน่งที่ถ้าเปิดประตูแล้ว
ก็มองเห็นได้ บนรถก็มีโชเฟอร์และครูประจำรถนักเรียนอืม
ก็อย่างที่พ่อแม่เด็กผู้ปกครองเด็กตั้งคำถามล่ะค่ะว่าทำไมผู้ใหญ่ในรถ

กรณีลืมเด็กบนรถซึ่งเนื้อหาส่วนใหญ่
การเสียชีวิตไม่ใช่การขาดอากาศหายใจนะคะเวลาเด็กอยู่ในรถเนี่ย
ไม่ใช่เสียชีวิตเพราะขาดอากาศหายใจ
แต่ที่น่ากลัวคือฮีสโตรกค่ะเสียชีวิตจากฮีสโตรก
เพราะว่าตอนที่ติดอยู่ในรถเนี่ยความร้อนมันจะเข้ามาในร่างกายเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว
ร่างกายก็จะสร้างกลไกระบายความร้อนเอาเหงื่อออกระบายความร้อนออกมา
ทีนี้พอกลไกได้รับความเสียหายผิวหนังก็จะเริ่มแห้งเส้นเลือดขยายหายใจเร็ว
สุดท้ายเลือดเป็นกรดสมองเริ่มบวมและนำไปสู่การเสียชีวิตค่ะ
นี่คือความอันตรายถ้าหากว่ามีใครติดอยู่ในรถ
เพราะว่ามันมีอากาศมีความร้อนแล้วร่างกายมันเป็นกลไกของร่างกาย
พยายามจะ ระบายความร้อนตรงนี้ค่ะ
กองป้องกันการบาดเจ็บกรมควบคุมโรคเอาสถิติมาให้ดูค่ะ
ช่วงปี ห้าเจ็ด ถึงปี หกสาม เนี่ยมีกรณีลืมเด็กในรถ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ครั้งคุณผู้ชม
คุณผู้ชมดูตามสถิติเอามาให้ดูนะคะอายุสองขวบเนี่ยถูกลืมมากที่สุดเลย
ที่เสียถูกลืมในรถเนี่ยสองปีมากที่สุดเลยรองลงมาคือหนึ่งขวบแล้วก็สามขวบ
สังเกตจะเป็นเด็กเล็กทั้งนั้นเลยนะคะ
แล้วเกิดขึ้นส่วนใหญ่ก็เป็นรถส่วนบุคคลนะคะ
รถส่วนบุคคลที่มีคนไม่กี่คนเนี่ยแหละค่ะ
มีเด็กเสียชีวิต หก คนก็คืออายุระหว่าง สองถึงหก ปีค่ะ
เป็นเด็กผู้หญิงสามคนผู้ชายสามคน
ห้าในหกคนเสียชีวิตในรถรับส่งนักเรียนค่ะ
ส่วนอีกคนนึงเสียชีวิตบนรถยนต์ของครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ทั้งหมดเนี่ยถูกทิ้งเอาไว้นานหกชั่วโมงขึ้นไป
นี่คือช่วงเวลาที่มันนำไปสู่การสูญเสียค่ะ
แล้วมันมีอีกหนึ่งข้อสังเกตก็คือรถที่ลืมเด็กจนเสียชีวิต
มักจะเป็นรถที่อะพอถึงโรงเรียนแล้วก็จะจอดทิ้งเอาไว้
แล้วคนขับก็ไปไหนต่อไหนเพื่อที่จะมารอรับเด็กอีกทีนึงตอนเลิกเรียน

แต่ว่าลักษณะการลืมเด็กเนี่ยมันจะไม่เคยเกิดขึ้น

อันนี้ก็จะไม่มีเหตุการณ์ลืม อยู่บนรถนะคะครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ถ้าใครขับรถโรงเรียนในลักษณะแบบนี้นะคะ
เข้าข่ายที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ

ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะคะที่กรมควบคุมโรค
เขาย้ำถึงแนวทางการป้องกันการลืมเด็กในรถ
เมื่อสักครู่นี้คุณครูให้สัมภาษณ์ครูบอกเองประมาทเองที่ลืม นับ อ่า
อันนี้สำคัญเลยคุณผู้ชมต้องใครที่ดูแลเด็กบนรถนักเรียน

คิดว่าเป็นเช็คลิสต์ต้องทำก่อนปิดจ๊อปก่อนจบงานนั้นเลยนะคะ
ต้องนับตรวจหย่ามีอยู่สามคำ
นับตรวจตราแล้วก็อย่าประมาทสามข้อค่ะ
นับเด็กก่อนขึ้นและหลังลงรถให้จำนวนเท่ากันถ้าครบแล้วจบ
ก็คือตรวจตราก่อนล็อกประตูและดูให้ทั่วรถ
ตรวจตาแล้วไม่มีอะไรค่อยล็อกประตูรถอันนี้ถึงจบ อืม
คืออย่าประมาทเด็กทิ้งตามลำพังแม้ช่วงสั้นก็ไม่ได้
เราอ่านข่าวทุกข่าวมันแวบเดียวทั้งนั้นเลยเวลาเกิดอะไรขึ้นกับเด็กนะคะ
คดีล่าสุดเนี้ยรองอธิบดีอัยการสำนักงานคดีศาลแขวง
เรียกร้องให้ดำเนินคดีกับผู้เกี่ยวข้อง
แล้วบอกว่าครูคนขับมีหน้าที่อย่างไรนะคะทำยังไง
ทำให้นักเรียนถูกทิ้งไว้ในรถจนถึงเสียชีวิตได้
ตำรวจต้องสอบสวนให้ได้และความจริงนะคะซึ่งเรื่องนี้ก็ดำเนินคดีตามมาตรา สองร้อยเก้า
ผู้ใดกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ระวังโทษจำคุกไม่เกินสิบปีปรับไม่เกินสองแสนบาท
ผู้เสียหายยังสามารถฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายในทางแพ่งให้ชดใช้ได้ด้วยค่ะ
คุณผู้ชมฝากไว้ค่ะนับ ตรวจตราแล้วก็อย่าประมาท
อันนี้คือเป็นเช็คลิสต์เลยนะของคนที่ดูแลเด็กนักเรียนบนรถรับส่งค่ะ
ผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบรถโรงเรียนเมื่อกี้นะครับ อย่าลืมเด็ดขาดเลยนะ อืมค่ะ